คุณผู้ชมคะจากคุณแม่ลูกหนึ่งมาต่อกันที่คุณแม่ลูกสาม
แต่หุ่นยังเสียกันบ้างสำหรับพี่ปิ่นเกดมณีค่ะล่าสุดควงลูกชายคนเล็กสุดคนสุดท้องเนี่ย
ออกงานวันแม่นะคะน้องเจ้าสมุทรนี่แหละพร้อมกับเผยถึงไฟล์สำคัญของเจ้าขุน
ที่จะขึ้นชกกับแบงค์ทิติเร็วนี้คุณแม่จะเอาใจช่วยลูกชายสุดหล่อขนาดไหน

วิธีที่เราจะคิดให้เราไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรแล้วก็คือเราต้องมั่นใจในลูกเรา
ลูกเราต้องชนะลูกเราต้องพร้อมมันไม่ไหวอะแต่มันก็ต้องไหว
เพราะว่าเราก็คิดว่าถ้ามันข้ามผ่านจุดนี้ไปแล้ว
ลูกเราจะเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่ห่วงเลย

คุณแม่นี่กำลังใจดีมากเลยนะไม่ห่วงเลย
พอคิดว่าลูกจะชนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึงนะจ๊ะ
แล้วใกล้จะถึงวันแม่เนาะแล้วก็แบบว่าพาเรทเรื่องครอบครัวมาให้ได้ชมกันไปต่อกันที่